เหตุเพลิงไหม้ห้องควบคุมไฟฟ้าของท่ากาศยานขอนแก่น

ถูกต้องโอ้ยผู้โดยสารเขาหนีตายกันจ้าละวันทีเดียว

สุดท้ายต้องปิดสนามบินขอนแก่นทั้งวัน
คุณผู้ชมไปใช้ที่อุดรธานีแทนครับ

อย่างที่บอกไปสักประมาณหกโมงได้ครับ
เพลิงลุกไหม้ที่ห้องควบคุมไฟฟ้าของท่ากาศยานขอนแก่น
ซึ่งอยู่ที่บริเวณชั้นสามของอาคาร

ก็มีผู้โดยสารไปใช้บริการกันอยู่นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของท่ากาศยานขอนแก่น

โดยเพลิงไหม้ห้องควบคุมไฟฟ้าเสียหายทั้งหมด

ขณะผู้โดยสารรวม แปด เที่ยวบินกว่า หนึ่งพัน คน
ต่างพากันวิ่งหนีออกมาจากตัวอาคารอย่างกลหน

เพราะว่าคือพอไฟไหม้กลุ่มควัน

นายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็บอกว่าต้นเพลิงเนี่ยเกิดจากที่บริเวณห้องควบคุมระบบไฟฟ้าของท่าอากาศยาน
ในสนามบินบริเวณชั้นสามซึ่งตอนนี้ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
แต่ว่ายังคงมีกลุ่มควันจำนวนมากปกคลุมอยู่ในอาคารทั้งหมดครับ
ก็สีดำไปหมดเลยทำให้ต้องมีการสั่งห้ามไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าไปในอาคารเพื่อความปลอดภัย
ไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าขอนแก่นกันหน่อยนะครับ
จากการเข้าไปสำรวจครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับณขณะนี้เนี่ยก็คือ ดูดควันออกไปได้ร่วม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเร่งรีบ ก็คือในการเช็ดนะครับหรือว่าซับน้ำที่เกิดจากการดับเพลิงนั้นออกไปนะครับ
เพื่อที่ว่าหากเราได้เปิดระบบไฟเพื่อเดินให้บริการประชาชนนั้นจะได้ไม่เกิดความเสียหายต่อระบบไฟอื่น
ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าสนามบินขอนแก่นนั้น ศูนย์วิทยุการบินไม่ได้มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับ
การควบคุมการขึ้นลงของเครื่องบินยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
อย่างที่ท่านย้ำนะเรื่องของการขึ้นลงของเครื่องบินยังคงใช้ได้
แต่ว่าเรื่องของอาคารผู้โดยสารก็เสียหายต้องใช้เวลาในการทำความสะอาด
ทีนี้ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีอัธยาลาบมากผู้อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่นก็บอกว่า
กำลังร่วมกันวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อแก้ไขปัญหาให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนกรมท่ากาศยานนะครับให้ข้อมูลว่าสายการบินที่ใช้บริการท่ากาศยานขอนแก่น
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาทุกเที่ยวบินที่ลงที่ขอนแก่นเนี่ย
ก็เปลี่ยนเส้นทางไปลงที่ท่ากาศยานานาชาติอุดรธานีแทน
แล้วก็มีการจัดรถรับส่งฟรีด้วย
ระหว่างท่ากาศยานขอนแก่นกับท่ากาศยานอุดรธานีครับ
รวมเจ็ดเที่ยวบินก็ให้ข้อมูลบอกว่าช่วงบ่ายเนี่ย
จะมีเที่ยวบินไปลงที่ขอนแก่นห้าเที่ยวบิน

นั้นต้องรอทางท่ากาศยานขอนแก่นประกาศอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าจุดที่ไฟไหม้คืออาคารผู้โดยสาร

ผู้โดยสารที่ใช้บริการสายการบินต้องตรวจสอบ
แล้วบินปลายทางคุณเป็นขอนแก่นหรืออุดร
จะได้นัดแนะเรื่องของญาติมารับได้อย่างถูกต้อง